คุณผู้ชมครับมีคลิปสั้นที่ชาวเน็ตเขาโพสต์กันอยู่นะครับ

แต่ตอนวิ่งหนีไปเนี่ยโอ้คนละเรื่องเลย

ช่วงแรกของคลิปเห็นกลุ่มวัยรุ่นสวมเสื้อขาวถือดาบยาว
วิ่งกรูเข้าไปในซอยเห็นไหมคุณ

หวังจะไปทำร้ายคู่อบริต่างสถาบัน

แต่จากนั้นไม่นานกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมวิ่งกลับออกมา
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคู่อริไล่ตามมา
เพราะว่ากลุ่มคู่อริที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
ถือมีดเออขอขออภัยถือปืนออกมาด้วย ค่ะ
แล้วก็ตะโกนออกมาเนี่ยเก๋าเหรอเก๋าเหรอออกมาสิ
เห็นไหมคุณชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อน
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะเห็นตอนที่กลุ่ม คนวัยรุ่น
เสื้อสีขาวถือดาบยาววิ่งเข้าไป
ชาวบ้านเขาพูดมาแบบนี้เขาให้มาเรียน
ก็ดันมาตีกันนะครับ

กลุ่มคู่อริถือปืนมาโอ้ชาวบ้านก็เดือดร้อน

ผู้โพสต์คลิปนี้เป็นชายหนุ่มระบุข้อความไว้ด้วย
ว่าดีนะสมัยนั้นเราตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือ

แต่อยากจะบอกน้องว่านั่นมันบีบีกัน

อย่างไรก็ตามคงต้องเตือนกันไว้นะครับ

อาวุธต่อสู้กันแบบนี้นอกจากผิดกฎหมายแล้ว
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ
ถึงขั้นที่อาจจะเสียชีวิตกันไปได้

พ่อแม่ก็จะต้องเสียใจอยู่ดีนะฮะ
คือไม่ว่าจะเข้าไปหรือว่ากลับมาแบบแบบไม่ได้วิ่งมาแบบนี้

เรื่องของอาวุธต่างนะคะคุณผู้ชม